ศาลเจ้าหลายแห่งในจังหวัดตรังได้เริ่มจัดเตรียมพื้นที่ช่วงประเพณีถือศีลกินผัก
ประเพณีถือศีลกินเจที่จะเริ่มวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบสาม ตุลาคมนี้
ที่ศาลเจ้ากิวอ่องเอียเจ้าหน้าที่ได้จัดเตรียมพื้นที่ภายในศาลเจ้า

จุดลงทะเบียนปิ่นโตจุดรับอาหาร

แผงขายสินค้าในบริเวณสารเจ้า
โดยในปีนี้ทางศาลเจ้ากิวอ่องเอี่ยม
มีการปรับราคาค่าปิ่นโตจากเดิม
เนื่องจากวัตถุดิบที่นำมาทำอาหารเจมีการปรับราคาขึ้นอย่างมาก
จึงมีความจำเป็นต้องขึ้นราคาสินค้า
แต่ประชาชนที่ไม่ลงทะเบียนปิ่นโตยังสามารถกินอาหารเจฟรีได้
แต่ต้องกินภายในสารเจ้าไม่สามารถนำกลับบ้านได้
คาดว่าจะมีประชาชนมาลงทะเบียนปิ่นโตจำนวนมาก
ถึงแม้ว่าจะมีการปรับราคาขึ้นแล้วก็ตาม